สวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามช่วงสายวันอาทิตย์นะคะ
พบกับพิชชีวรันทรสมกิจรุ่งโรจน์ค่ะ ก็มาเริ่มด้วยข่าวน่ายินดีของคนไทยทั้งประเทศ
เมื่อน้องแนนนะคะโสภิตาธนสารค่ะก็สามารถประเดิมคว้าเหรียญทองแรกให้กับทัพนักกีฬาไทย
ในโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่บราซิลค่ะ หลังจากเอาชนะคู่แข่งจากอินโดนีเซียนะคะ
ในการแข่งขันยกน้ำหนักหญิงรุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบแปด กิโลกรัมค่ะ
การแข่งขันยกน้ำหนักหญิงรุ่นน้ำหนักไม่เกินสี่สิบแปดกิโลกรัมนะคะ
โสพิตาธนสารจอมพลังสาวร่างเล็กจากจังหวัดชุมพรก็มีลุ้นเหรียญทองมากขึ้น
หลังจากโวจื้อเวยตัวเต็งในรุ่นนี้จากจีนบาดเจ็บขอถอนตัวค่ะ
ซึ่งน้องแนนก็ยกผ่านสบายทั้ง สาม ครั้งในท่าสแนชนะคะ
ด้วยสถิติที่ดีกว่าคู่แข่งทุกคน ส่วนท่า clean and jerk ก็ยกผ่าน สอง ครั้ง
มีเพียงครั้งสุดท้ายที่ยกไม่ผ่านที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม
แต่ว่ายังดีพอค่ะคว้าเหรียญทองแรกให้กับทัพนักกีฬาไทยในโอลิมปิกเกม สองพัน
รับเงินอัดฉีดเบื้องต้นจากทุกรายรวมกันตอนนี้นะคะ ยี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ
ซึ่ง ยี่สิบสอง ล้านบาทก็แบ่งเป็นกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ สิบ ล้านบาท
Snatch ได้ที่ เก้าสิบสอง กิโลกรัม ส่วน Clean and Jerk ค่ะยกได้ หนึ่งร้อยแปด กิโลกรัมค่ะ น้ำหนักรวมอยู่ที่ สองร้อย กิโลกรัม
เอาชนะซารีวานยูนีอากุสเตนีจากอินโดนีเซียไป แปด กิโลกรัม
ส่วนเหรียญทองแดงนะคะเป็นของฮิโรมิมิยาเกะจากญี่ปุ่น
ซึ่งโสพิตาธนสารก็บอกว่าดีใจมากที่ลดน้ำหนักจากรุ่น ห้าสิบสาม กิโลกรัมลงมา
และก็ประสบความสำเร็จด้วยค่ะ กองเชียร์บราซิลถามว่าตอน
ตะโกนก่อนที่จะยกเนี่ยตะโกนคำว่าอะไรครับ เอาเว้ย เอาเว้ยนะ ใช่ค่ะ ก็อยากจะบอกฝากบอกทางบ้านนะคะว่าขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจคอยเชียร์
ขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันเสมอ ขอบคุณที่ดูแล หนูมาดีเสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ เงินอาชีพต่างๆ

อยากได้ ข้าราชการมากกว่า

บกค่ะ ต้องไปแก้บนที่ไหนไหม

บนแม่ย่าโมไว้ที่โคราช

ไปบนกับเจ้าทันใจไว้
ส่วนบรรยากาศที่บ้านของน้องแนน

ก็มีเพื่อนบ้านมาเชียร์กันอย่างคึกคัก

นางสรารัตนสาร
และน้องสาวค่ะอภิชยาธนสาร

โสพิตาสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
และก็วงตระกูลค่ะ ดีใจมากที่สุดเลยค่ะ ก็ดีใจค่ะ ก็คาดหวังว่าน้องแนนก็จะได้เหรียญสักเหรียญเหรียญอะไรก็ได้ ยังไงบ้างครับ อ่าฮะ ขอขอบคุณท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอและก็คนในประเทศไทย

นะคะนักกีฬาไทยทั้งสามคนก็ชนะทั้งหมดค่ะ

ตบชาวคองโกที่เป็นคนจีนโอนสัญชาติ
โดยพลิกจากตามหลัง หนึ่งต่อสาม เกม

ชนะไป สี่ต่อสาม เกมค่ะ

ต่อ สิบเอ็ด แปดต่อ สิบเอ็ด สิบเอ็ดต่อ หก

ลีเจียจากเนเธอร์แลนด์ค่ะ
ต่อกันที่แป๋วนะคะนัทนาคำวงค่ะ

ก็ชนะดีน่าเมชเรฟจากอียิปต์

สิบสามต่อสิบเอ็ด สิบเอ็ดต่อเจ็ด สิบเอ็ดต่อสี่ และ สิบ
ต่อเก้า เข้าสู่รอบสองนะคะ

โปรตุเกสซึ่งเป็นนักกีฬาโอนสัญชาติ

ไบรท์ค่ะ พาดาศักดิ์

ก็ชนะซอมยาจิตกอส
จากอินเดียไป สี่ต่อหนึ่ง เกมค่ะ

และ สิบสามต่อสิบเอ็ด ค่ะ

ซึ่งเมื่อช่วงต้นของรายการนะคะ
น้องแนนและคุณแม่ก็ได้พูดคุยกันด้วยค่ะ

ที่สามารถคว้าเหรียญทองกลับมาให้
นักกีฬาไทยให้คนไทยทั้งประเทศ

แล้วก็เหรียญรางวัลต่อไปของทัพนักกีฬาไทย
ส่งกำลังใจเชียร์กันต่อไปค่ะ